ประเทศไทยเราเป็นประเทศเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว

แต่ก็ต้องเน้นแบบมีคุณภาพด้วยนะ

ซึ่งใครช่วยกันไม่ได้หรอกครับนอกจากพวกเรากันเอง

ก็คือการมีสาวประเภทสอง เอามาโชว์ให้ดูให้รูปให้คลำให้ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้

ค่ะห้องโรงแรมห้องหนึ่งสาวประเภทสองสามคนก็แก้ผ้า
นักท่องเที่ยวก็จับนู่นจับนี่แบบ
แล้วสาวประเภทสองเขาก็ไม่ได้เขินอายอะไรนะ
คือยอมให้ทำหมดเลยนะ

มีคนเอาคลิปมาลงในสังคมออนไลน์นะครับ
บอกว่ามีกลุ่มนักท่องเที่ยวคาดว่าเป็นชาวจีน
ที่อยู่ในโรงแรมกับสาวประเภทสองถอดเสื้อผ้าโชว์เปลือย
บอกว่าเป็นคลิปกลุ่มนักท่องเที่ยวคาดว่าเป็นชาวจีนจัดทัวร์
โดยจ้างสาวประเภทสองสามคนมาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
จากนั้นก็ให้เปลื้องผ้านักท่องเที่ยวชายในคลิปหลายคน
ก็สลับกันจับของสงวนของสาวประเภทสองอย่างสนุกสนาน
ถ่ายรูปคู่ก็มีนะถ่ายรูปคู่เป็นที่ระลึกนะครับ
สาวประเภทสองก็ไม่ได้เขินอายก็หัวเราะด้วยนะสนุกสนาน
คือถ้าดูจากผู้ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่ว่ามาถ่ายรูปมาดูอะไรเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ถึงขั้นโป๊เปลือยนะเหมือนกับมาดูมาดู
พอมีการแชร์ออกไปชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหลากหลาย
นะในกรุ๊ปทัวร์ก็มีผู้หญิงด้วยนะ เหมือนกันเนี่ยคือหนึ่งของ ของการมาดูทัวร์มาเที่ยวของเขาอะ ใช่ เหมือน ใช่
ก็คือมาดูอะ มาดูสาวประเภทสองแก้ผ้า เออมันน่าดูตรงไหน
เขาไปขายโปรแกรมยังไงว่าได้ดูแบบใกล้ชิด ถึงห้องในโรงแรมอย่างนี้หรอ
ไม่ต้องไปดูแบบสถานที่ที่เขาเปิดแบบโชว์สวยงามอลังการ
ไม่ได้แบบดูโชว์ สาวประเภทสองอะไรอย่างนี้ดังอย่างนี้
นี่มาให้ดูแบบในห้องอย่างนี้เหรอเนี่ยเขาก็ดูกันนะ
พอคลิปนี้ออกไปคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะอย่างเช่นบอกตำรวจต้องรีบจัดการเลย
เพราะเสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวมากแล้วคิดว่าไม่ใช่เพิ่งเป็นที่แรกที่เดียวคลิปนี้คลิปแรกด้วย
เชื่อว่ามีบริษัททัวร์จัดอันนี้เป็นหนึ่งในแพ็คเกจของการมาทัวร์ไทย
ทำให้เราเสียหายมาก แล้วจะระบุไปในแพ็คเกจทัวร์ยังไง
เขาก็เขาก็คงเขียนเขาอาจจะเป็นเว็บไซต์ออนไลน์หรือว่าทางอะไรของเขาไง
นิ่งนอนใจชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปแล้วครับ
พัทยาภูเก็ตหาดใหญ่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของไทย
ที่มีชาวจีนมาเที่ยวเยอะเพื่อดูว่ามันเกิดขึ้นที่ไหน
และที่สำคัญผู้ที่เป็นคนนำเที่ยว
ไกด์นำเที่ยวบริษัทนำเที่ยวคือใคร
ตอนนี้เบื้องต้นทราบตัวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาตัวมาแถลงข่าว

ความผิดเบื้องต้นก็ทั้งเรื่องอนาจารย์นะครับ
ผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยเพราะว่ามีการถ่ายคลิป

มาตรการต่อไปก็จะประสานไปยังไกด์บริษัทนำเที่ยว

เพราะทำให้การท่องเที่ยวของไทยเสียหาย
แม่ คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่ามันมีมานานแล้วแบบนี้